ทีมน้องใหม่ในศึกเจลีกลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครับ
ชนะทิพย์สงกระสินกองกลางทีมชาติไทยนะครับเดินทางร่วม สิบเอ็ด ชั่วโมงเลยทีเดียว
ทีมน้องใหม่ของศึกเจลีก สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดของญี่ปุ่น
โดยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีครึ่งจากเมืองทองยูไนเต็ด
ซึ่งก็มีสื่อในเมืองฮอกไกโดครับมารอสัมภาษณ์เมซิเจที่สนามบิน
เรื่องของการปรับตัวกับสภาพอากาศหนาวที่ตอนนี้หิมะตกทั่วเมือง
รวมถึงความท้าทายใหม่กับต้นสังกัดใหม่นะครับโดยจะมีพิธีเซ็นสัญญาในวันพรุ่งนี้
นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่อุทยานหันศาชิโรอิโคอิบิโตะครับ
ตื่นเต้นครับ ลงเครื่องบินอะไรก็เห็นหิมะ ผมเหมือนแบบเห็นหิมะครั้งแรก ปกติเห็นแต่แบบในหนังอะไรเงี้ย
มาอะไรเงี้ย ก็เขาสัมภาษณ์เรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยครับครับก็เรื่องว่าที่นี่อากาศหนาวแล้วรู้สึกไงได้เห็นหิมะมาญี่ปุ่นเอ่อ

น้องพีซูวินเด็กชายชาวมอนวัยเจ็ดขวบนะครับ
โด่งดังจากการเตะลูกฟุตบอลชนคาน
ล่าสุดครับนายสมบัติลีกำเนิดไทย
โค้ชผู้ปลุกปั้นน้องพีเปิดเผยว่า
ยังเร็วเกินไปนะครับที่น้องพีนั้นจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีม
จากอายุยังน้อยต้องเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม
อีกทั้งน้องพีนะครับ อยู่กับ ครอบครัวมาตั้งแต่เกิดไม่เคยหาคุณพ่อคุณแม่เลยแล้วก็จะปิดกั้นก็ไม่ได้
จึงควรรอให้มีอายุมากกว่านี้
ซึ่งหากอยู่ในวัยประมาณ สิบถึงสิบสอง ปี
เขาจะพิจารณาเงื่อนไขของแต่ละสโมสรให้น้องพีเองครับ
เก่งและดังแบบนี้ก็มีคนมาเรียนแบบหน่อยเลยครับ
หลังจากที่น้องพีนั้นโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ
กฤษฎาวงแก้วกัปตันฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก ปลายเดือนนี้

เตะบอลชนคานบ้างแล้วก็ทำได้ถึงสามครั้งเหมือนกันนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
ลงซ้อมครั้งแรกนะครับหลังจากเดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่
ซึ่งก็เน้นไปที่เรื่องของพละกำลังครับ
นอกจากนี้ครับนักฟุตซอลชุดทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบหก นะครับ

นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
พร้อมทั้งรับโอวาสในการเตรียมป้องกันแชมป์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ย้ำกันหน่อยนะครับไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทุกนัดของทีมชาติไทย
โดยบิ๊กปอมย้ำว่าต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุด
แล้วก็นอกจากจะคว้าแชมป์แล้วนะครับ
ยังหวังว่าจะได้เห็นคลื่นลูกใหม่ขึ้นมาแจ้งเกิดในรายการนี้ครับ